วัฒนธรรมการให้ของชำรวยเป็นของที่ระลึกให้แก่กันนั้น
เริ่มเป็นธรรมเนียมที่นิยมในสมัยรัชกาลที่ห้า
ซึ่งเป็นยุคที่เริ่มมีการติดต่อกับคนต่างชาติมากขึ้น
ทำให้ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมในการให้ของชำรวยของขวัญแก่กัน
โดยเริ่มจากชนชั้นเจ้านายมายังเหล่าคหบดี
เป็นธรรมเนียมการให้ของขวัญแก่กันในโอกาสพิเศษ
ถือว่าเป็นของที่ให้ด้วยความตั้งใจทำและนำมามอบให้
เช่นงานปักผ้า
ของใช้ประเภทผ้าในชีวิตประจำวันที่นำมาตกแต่งลวดลาย
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน